เอาล่ะค่ะ จากการเมืองมาดูพื้นที่ภาคใต้บ้างดีกว่า

ขณะที่เขาออกไปร่อนแร่ทองคำในสวนยางที่บนเขาจังหวัดนราธิวาส
ตำรวจเนี่ยเขาก็เลยตั้งปมสังหารเอาไว้สองประเด็นค่ะ
ก็คือถูกกลุ่มแนวร่วมฆ่าเพื่อสร้างสถานการณ์
หรือขัดแย้งกันในการหาแร่ทองคำนะคะ

ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
และชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด ตชด.

บริเวณสวนยางพาราบนเขาในพื้นที่อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส
เหตุเกิดช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะคะ
ก็มีนายมะยูโซบาโดอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นบิดา
พร้อมด้วยลูกชายอีกสองคนอายุ ยี่สิบสาม ปีและ สิบหก ปี
ส่วนอีกคนเป็นลูกเขยอายุ สามสิบหก ปีค่ะ
ศพทั้งหมดถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุขีรินแล้วนะคะ
นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุก็นี่แหละค่ะพบรถจักรยานยนต์สองคัน

จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ไปร่อนแร่ทองคำที่ริมแม่น้ำสายบุรี ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้น
หายไปนานค่ะเพราะว่าถึงเวลารับประทานอาหารเย็นแล้วยังไม่กลับ
จึงออกมาตามหาและพบว่าเสียชีวิตหมดแล้ว
ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกชัยวัดปานบุตรทอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสุขีรินก็บอกว่า
ตอนนี้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปเก็บวัตถุพยานหลักฐาน
ในที่เกิดเหตุไว้แล้วนะคะเบื้องต้นสันนิษฐานสาเหตุ
การฆาตกรรมเอาไว้สองเรื่องคืออาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วม
ที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้
อยู่แล้วและก็เรื่องขัดแย้งในการร่อนแร่ทองคำ
ทางตำรวจก็จะเรียกพยานแวดล้อมทั้งหมดมาสอบปากคำค่ะ
แล้วก็จะหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ